เหมือนกันครับเหมือนเหตุการณ์นี้เหมือนกันนะฮะ
ผู้ชายคนหนึ่งเขาก็คุ้มคลั่งหรือว่ามีอาการป่วยทางจิตแล้วครับ
เขาถืออิดถือหินเอาไปปลาใส่คนอื่น
เอาไปปลาใส่รถคนอื่นเอาไปทุบรถคนอื่น

จนกระทั่งเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวจะเห็นว่ามีคนแถวนั้นมาช่วยกันล้อมจับกันไว้
ช่วยกันล้อมจับกันไว้ผู้ก่อเหตุก็วิ่งหนีนะฮะ
นี่วิ่งหนีแล้วหยิบอิดนะหยิบอิดตัวหนอน
จะไปปลาใส่เขาอีกสักพักหนึ่ง
ปลาปุ้มเข้าไปใส่รถคันหนึ่งคุณ

แล้วก็เอาหินทุบกระจกรถคันนั้นจนแตก
สุดท้ายถามว่าผู้ชายคนนี้เสียชีวิต

เพราะอะไรต้องเล่าให้ฟังนะฮะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งนะฮะ
ตำรวจสพบางแก้วได้รับแจ้งว่ามีคนเสียชีวิต

เจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ
บนทางเท้าหน้าปากซอยกิ่งแก้วเก้า
ที่ตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการฮะ

นายจรรย์เนี่ยก็คือคนที่เมื่อกี้เห็นในคลิปใช่ไหมฮะ

ว่าวิ่งคุ้มคลั่งเอาหินไล่ปลาคนอื่นนะฮะ

ส่วนรถยนต์ใกล้ที่เกิดเหตุมีรอยบุบ
และกระจกหลังฝั่งซ้ายแตก
ในรถยนต์ก็มีคนบาดเจ็บสองรายนะครับ

หนึ่งในนั้นก็คือนายธวัชชัยอิ่มเอิบ

ให้การว่านายจรรย์ที่มีอาการคุ้มคลั่งเนี่ย
อยู่ก็ปลาหินใส่รถของเขา
ปลาจนทะลุกระจกเข้ามาในรถ
ตัวนายธวัชชัยซึ่งอยู่ในรถเนี่ย

เอาหินก้อนนั้นเอาไอ้อิดตัวหนอนก้อนนั้นแหละ
ปลาใส่นายจรรย์ ปลาคืนไป ค่ะ
แล้วมันบังเอิญไปโดนหัวนายจรรย์
จนนายจรรย์ตาย
นี่คือคำให้การของนายธวัชใจเจ้าของรถนะคุณนะ
เป็นคำให้การครั้งแรก ทีนี้ครับ มันก็ต้องมีการสืบคดีใช่ไหมคุณ และเมื่อคืนนี้ตัวแทนชมรม ค่ะ
ช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรมก็เข้าพบพนักงานสอบสวน

เพื่อจะยื่นเรื่องประกันตัวนายธวัชชัยเจ้าของรถ
เพราะว่าพอข่าวคราวนี้ออกไปนะคุณนะ
หลายคนก็บอกเออที่นายจรรย์คุ้มข้างเนี่ย

และโดนหินนั้นคืนสนองเนี่ย
มันก็ไม่ใช่ความผิดของนายธวัชชัย
เพราะนายธวัชชัยเขาก็ปลาไปแบบนั้นแหละไม่คิดว่าจะโดนหัว

ปลาหินกลับไปแล้วมันเป็นอุบัติเหตุไปโดนหัวนายคุ้มข้าง
ผู้ชายคุ้มข้างแล้วผู้ชายคุ้มข้างตาย

ก็เลยเห็นข่าวนี้ก็เลยเห็นใจนายธวัชชัยเหมือนกันนะ
จะเอาเงินหนึ่งแสนบาทไปยื่นเรื่องประกันตัว
แต่ทีนี้ครับมันมีหลักฐานว่าอะไรรู้ไหมคุณ
หลักฐานวงจรปิดว่าสุดท้ายนายจรรย์ผู้ก่อเหตุที่คุ้มคลั่งเนี่ย
ไม่ได้แค่โดนหินปลาสนองคืนไป
แต่โดนนายธวัชชัยใช้แฉลงเหล็กเนี่ย
ตีหัวสามที จนตาย
ไม่ได้เป็นไปตามคำให้การของนายธวัชชัย

คลิปวงจรปิดเนี่ยจะเห็นว่านายจรรย์เนี่ย
วิ่งหนีกลุ่มคนที่มารุมร้อมอยู่ที่ทางเท้า
แล้วแผ่นป้ายโฆษณามันบังอยู่นิดนึง
วิ่งตามมาทีหลังในมือนายธวัชชัยเนี่ยถือ
ยาวแล้วเข้าไปในลักษณะเหมือนไปทุบหัว
ไปทุบทำร้ายนายจรรย์
ที่ทุกคนในกลุ่มตรงนี้จะแยกย้ายกันไป

ว่านายธวัชชัยเนี่ยโอ้โหมีเจตนาไปทำร้ายชายคุ้มข้างนั้นด้วยเหมือนกันนะฮะ
ท้ายที่สุดเมื่อมีคลิปนี้ออกมาตำรวจเห็นคลิป
ตำรวจก็เลยนี่ถามนายธวัชชัยว่ายอมรับไหม
ยอมรับไหมว่าคุณไม่ใช่แค่ปลาหิน

สุดท้ายเขายอมรับคุณผู้ชมไปฟัง หน่อยฮะอืม
ที่เราหยิบอะไรได้เราก็หยิบก่อนไงพี่ แล้วแล้วจำได้ไหมว่าฟาดไปกี่ครั้ง สามครั้งฟาดฟาดไปที่ไหน ท้ายทอย ก็สามครั้งครับ น่าจะท้ายทอยครับ เพราะเขาข้างเขาพี่มี
พี่ผู้ชายกับพี่ผู้หญิงออกมาจากโรงรับจำนำแล้วเขาไม่รู้ว่า

ข้างมาครับแล้วผมว่าเดินตามมาตอนที่อยู่ในคลิปอะเดินตาม

ตัวเขาก็ปลาหินกลับไปเหมือนกัน

จะจับกลุ่มนายจรรย์ชายคุ้มคลั่งอยู่เขาก็เลยลงไปด้วย
แล้วเขาก็หยิบของไปด้วยก็คือแฉลงเหล็กถือไปด้วย
กะว่าไม่ได้เอาไปตีให้ตายนะกะว่าจะไปป้องกันตัว
และป้องกันไม่ให้ชายคุ้มครั่งทำร้ายคนอื่น
แต่ทีนี้มันพลาดพลั้งมือไปเอาไปตีท้ายทอยเขาสามครั้งนะคุณนะ
แต่ทีนี้ตำรวจก็บอกว่างั้นคุณก็ต้องมีความผิดแล้วล่ะ
เพราะคุณเอาไอ้แฉลงเหล็กไปตีเขาแล้วคุณยังเตะเขาอีกหนึ่งทีจนเขาตาย
มันเหมือนว่าเล็งเห็นผลถึงชีวิตก็ต้องแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วครับ
ทีนี้ชมรมช่วยเหลืออายกรรมก็หอบเงินแสนกลับ
บอกว่าไม่สามารถประกันตัวได้แล้วเรื่องมันกลับตลปัดแบบนี้นะครับ
ส่วนผู้ตายเองไม่มีครอบครัวนะฮะแล้วก็มี นิสัยติดสุราอย่างหนัก
เกิดอาการคุ้มคลั่งเป็นบางครั้งแต่ก็ไม่เคยเข้ารับการรักษานะครับ
วันนี้ญาติจะไปรับศพไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดจังหวัดลบบุรี
ส่วนเรื่องคดีก็ให้เป็นไปตามกฎหมาย
นายธวัชชัยก็คงให้ญาติมาประกันตัวแทนนะฮะ